สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้เราพูดถึงความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยหลังจากที่เมื่อวานถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วนะครับกับการที่แพ้อุรุกวัยแล้วก็ได้รองแชมป์ไชน่าคัพที่บอกว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าเราเจอกับทีมระดับโลกเราก็มีโอกาสต่อบอลสู้อย่างสนุกการเดินทางกลับมาของทีมชาติไทยครับนายกเองเลือกตั้งเสร็จนะครับเดินทางไปเชียร์ต่อ
ก็มีคณะ แฟนบอลนะครับเดินทางมารอให้การต้อนรับทั้งโค้ชโชคนะครับแล้วก็โค้ชโต่ย ซึ่งหลังจากเดินทางมาถึงเนี่ยแหละครับ ก็บอกว่าประโยชน์กับการแข่งขันรายการนี้ถือว่า ทีมชาติไทยนั้นได้กลับมาเต็มๆครับเพราะว่าได้เจอกับทีมระดับท็อป สิบ ของโลกส่วนอนาคตของทางโค้ชโชคโค้ชโต่ยครับ นายกออสนะครับพลตำรวจเอกสมยศก็บอกว่า ตรงนี้เนี่ยนะครับ
ให้คุมทีมต่อเพราะว่าผลงานดีแต่อย่างที่ทุกคนทราบเงื่อนไขของโค้ชทีมชาติจะต้องผ่านคุณสมบัติขององค์กรสากลซึ่งหลังจากนี้จะให้ทั้งคู่พักแล้วก็จะกลับมาคุยกันอีกครั้งว่าจะให้ ไปอยู่กับทีมชาติไทยต่อในฐานะโค้ชหรือว่าผู้ช่วยโค้ชแต่ทั้งคู่จะยังคงอยู่กับทีมชาติไทยต่อไปแน่นอนครับ

เพื่อเพื่อแฟนบอลชาวไทย เงื่อนไขหรือปัญหาต่างๆเนี่ยมันมันสามารถ ก้าวข้ามผ่านได้
อีกหนึ่งเรื่องครับคือฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพนะครับ ก็บอกว่าทีมชาติเวียดนามกับอินเดียยืนยันเข้าร่วมการแข่งขันแน่นอนแล้วทำให้ปีนี้จะมีความสนุกเร้าใจมากกว่าทุกๆปี
ส่วนอีกหนึ่งทีมก็กำลังเจรจานะครับกับทีมจากทวีปเอเชียที่มีอันดับโลกสูงกว่าไทยรวมถึงทีมจากอเมริกาเหนือในโซนคอนคาเคฟแล้วก็ยุโรป
ซึ่งคาดว่าจะได้บทสรุปนะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้ครับ
ส่วนอนาคตนะครับทางโค้ดโตยเนี่ยก็พูดถึงเหมือนกันนะครับ
ว่าส่วนตัวเนี่ยนะครับไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนตัวเขาเองครับพร้อมจะช่วยทีมชาติไทย
แล้วก็ได้ประสบการณ์กลับมาครั้งนี้นะครับ
ตัวเองก็ยินดีที่จะกลับมาช่วยทีมชาติทำงานอย่างเต็มที่อยู่แล้วครับ ก่อนที่จะไปชัยนาทคือพวกผมจะ เข้าหาและพบท่านตลอดนะจะพูดคุยกันตลอดเรื่องการทำงานนะครับซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้กังวลอะไรเลยเพราะว่า ในส่วนตรงไหนที่เราสามารถอยู่กับทีมชาติแล้วก็พัฒนาแล้วก็ทำงานร่วมกับสมาคมได้เราเราไม่เคยคิดว่าเฮ้ยมันจะมีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเลยครับครับผม